วันที่ ยี่สิบ ของการเปิดเข้าให้กราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยังคงมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศนะคะเดินทางกันไปอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากค่ะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงค่ะ เชิญคุณระพีพันธ์ค่ะ
พระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่ ห้า นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
เนื่องจากไม่ต้องการให้มีประชาชนตกค้างค่ะ
ประชาชนกลุ่มแรกของวันนี้กว่า ห้าพัน คนได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังแล้ว ตั้งแต่ ห้านาฬิกาที่ผ่านมา
ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้เข้าก่อนเวลาที่กำหนด เพราะไม่ต้องการให้ประชาชนที่ตั้งใจเดินทางมาตกค้างในแต่ละวัน
และแม้จะเข้าสู่วันที่ ยี่สิบ ของการเปิดให้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ แต่ประชาชนจากทั่วประเทศยังคงเดินทางมาไม่ขาดสาย
แม้บางคนจะแก่ชราเดินไม่ค่อยไหวบางคนร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ทุกคนล้วนมีความมุ่งมั่นตั้งใจมาหาพ่อผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ
ก็อยากมากราบ บรมศพในหลวง รู้สึกดีใจมากตื่นเต้นค่ะ จะอธิษฐานขอให้ ท่านไปสู่ สวงสวรรค์ดีๆคันไหลดีๆค่ะ
เราอยู่ข้างหลังเราก็ต้อง เออ ทำตามรอย คำของพ่อ
อยากบอกคนไทยว่าเราเป็นลูกพ่อหลวงเนาะอยากให้ทำตัวให้ดีๆเออ เออ จะมีจะความสามัคคีแล้วก็เศรษฐกิจก็พอเพียงให้มีความสามัคคีกัน
เป็นเป็นเส้นเลือดสมองแตกมาปีแล้วค่ะ แต่ที่นี่แบบรักรักพ่อหลวงมาก
ใครๆก็อยากมา อยากมากราบพระศพ ถึงพ่อหลวงจะไปแล้วแต่ พ่อหลวงก็ยังอยู่ในใจเราเสมอ
ไม่ลำบากค่ะ ก็ดีใจที่ได้มา ไม่เหนื่อย มาถึงแล้วไม่เหนื่อยเลยค่ะ
รู้สึกปลาบปลื้มค่ะที่ได้มา ไม่คิดว่าจะได้มาค่ะ ความรู้สึกที่เรามีต่อพระองค์ท่านเป็นยังไง ค่ะ
ทำทุกอย่างเพื่อประชาชน
เหน็ดเหนื่อยมามากเพื่อพวกเรา แล้วก็อยากมากราบท่านค่ะ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงให้ไปต่อคิวได้บริเวณเต็นท์พักคอยในสนามหลวงฝั่งทิศเหนือ
หรือสังเกตลูกบอลลูนสีขาวดำที่เขียนว่าท้ายคิวจะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำ
และหากนำบุตรหลานหรือผู้สูงอายุเดินทางมาด้วยให้เขียนชื่อนามสกุลโรคประจำตัวและเบอร์โทรศัพท์ญาติติดตัวไว้
เพื่อใช้ติดต่อกรณีพัดหลงค่ะ
เจ้าหน้าที่แจ้งยอดหลังปิดให้ประชาชนเข้ากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาวานนี้นะคะ
มีประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพจำนวนทั้งสิ้น

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ